สวัสดีครับเจ็ดนาฬิกายี่สิบเก้า นาทีนะครับมาตรวจสอบสภาพอากาศพร้อมๆกันในรู้ก่อนร้อนหนาวกับผมคุปตนันพิสิทธิ์มหันต์นะครับ
เช้านี้ก่อนที่เราจะไปตรวจสอบสภาพอากาศทั่วไทยนั้นวันนี้มีหนึ่งปรากฏการณ์ทางดาราศาสตร์นะครับที่น่าตรวจสอบกันเลยทีเดียว
เพราะว่าจะมีดาวหางหนึ่งดวงครับเคลื่อนที่เฉียดโลกที่สุดในรอบ สองร้อย ปี การเคลื่อนที่เฉียดในครั้งนี้นั้นจะส่งผลกระทบอะไรต่อโลกของเราหรือไม่เดี๋ยวเราไปตรวจสอบพร้อมๆกันนะครับ
คุณผู้ชมครับสำหรับปรากฏการณ์นี้เนี่ยนะครับสำหรับใครที่อยากจะชมอาจจะต้องหาอุปกรณ์หน่อยนะครับต้องใช้กล้องโทรทัศน์ครับเป็นปรากฏการณ์ดาวหางเนี่ยนะครับที่จะเคลื่อนที่เฉียดโลกของเราโดยจะเกิดขึ้นเวลาประมาณ ยี่สิบสามนาฬิกาครับเป็นดาวหางที่มีชื่อว่าแพนสตาร์โดยจะโคจรเข้าเฉียดใกล้โลกที่สุดในระยะทางประมาณ สามจุดสี่ ล้านกิโลเมตรโดยนับว่าเป็นดาวหางที่โคจรเข้าใกล้โลกมากที่สุดในรอบ สองร้อยสี่สิบหก ปีซึ่งช่วงที่ดาวหางดวงนี้เฉียดเข้าใกล้โลกมากที่สุดเนี่ยนะคร
จะปรากฏบริเวณกลุ่มดาวหมีใหญ่ ซึ่งก็อยู่บริเวณทางทิศตะวันออกเฉียงเหนือบนท้องฟ้านะครับ มีค่าความสว่างปรากฏอยู่ที่ประมาณ สิบสอง แมกนิจูด จึงไม่สามารถที่จะมองเห็นหรือว่าสังเกตได้ด้วยตาเปล่านะครับ ดังนั้นใครจะชมต้องมีอุปกรณ์หรือว่ากล้องโทรทัศน์ที่ใช้ในการสังเกตการณ์ แม้ว่าดาวหางดวงนี้จะโคจรเข้าใกล้โลกของเรามากที่สุดในรอบกว่า สองร้อย ปี แต่ก็นับว่ายังอยู่ห่างไกลจากโลกนะครับ เปรียบเทียบง่ายๆก็คืออยู่ประมาณ เก้า เท่าของระยะทางจากโลกถึงดวงจันทร์
หางดวงนี้จึงไม่มีโอกาสที่จะพุ่งชนโลก
และไม่ก่อให้เกิดผลกระทบใดต่อโลกของเรา
แต่อย่างไรก็ตามใครที่จะชมปรากฏการณ์นี้
ทางสถาบันวิจัยดาราศาสตร์ครับเขาก็เตรียมกล้องโทรทัศน์
คอยสังเกตการการเคลื่อนตัวของดาวหางตรงนี้
หลังจากนี้เป็นต้นไปคงจะได้มีภาพให้กับคุณผู้ชมได้ชมต่อไปนะครับ
นี่คือหนึ่งปรากฏการณ์ที่จะเกิดขึ้นในค่ำคืนนี้
แต่สำหรับสิ่งที่เกิดขึ้นตอนนี้กับลักษณะอากาศในเมืองในของเรายังคงต้องจับตามองอย่างต่อเนื่อง
เฉพาะสัปดาห์นี้นอกจากสภาพอากาศที่ร้อนแล้ว
เรื่องของพายุฤดูร้อนถือว่าเป็นสิ่งสำคัญแล้วก็ต้องให้ความสนใจเป็นพิเศษนะครับ
จากการตรวจสอบล่าสุดตอนนี้เมืองไทยของเรายังคงได้รับอิทธิพลจากกระแสลมตะวันออกเฉียงใต้
ในขณะที่บริเวณตอนบนจนถึงตอนกลาง
ยังคงได้รับอิทธิพลจากหย่อมความกดอากาศต่ำ
เนื่องมาจากความร้อนหรือว่าหย่อมความร้อนตัว แอล ที่เห็นอยู่ณขณะนี้

แผ่ขยายเป็นวงกว้างอย่างต่อเนื่องตั้งแต่ตอนบนจนถึงตอนกลาง
ภาพรวมอากาศร้อนถึงร้อนจัดในบางพื้นที่ในช่วงกลางวันครับ
อุณหภูมิช่วงเช้าที่ผ่านมาจากการตรวจสอบเนี่ยนะครับ
สูงสุดอยู่ที่บริเวณพื้นที่ภาคอีสานตอนล่าง
แถวบริเวณจังหวัดอุบลราชธานีครับ
เช้านี้ไต่ไปอยู่ที่ประมาณ ยี่สิบเก้า องศาเซลเซียต
ในขณะที่พื้นที่ภาคเหนือบางพื้นที่โดยเฉพาะฝั่งตะวันตก
ยังได้สัมผัสอากาศเย็นนะครับต่ำสุดอยู่ที่ประมาณสิบแปดองศา
ส่วนช่วงบ่ายวันนี้คาดการณ์ว่าอุณหภูมินั้นจะยังคงทรง
เหมือนกับวันสองวันที่ผ่านมาอยู่ที่ประมาณสี่สิบเอ็ดองศาเซลเซียต
พรุ่งนี้มีแนวโน้มที่จะสูงขึ้นกว่านี้ประมาณหนึ่งองศาเซลเซียต
โดยคาดการณ์ว่าสูงสุดพรุ่งนี้จะอยู่ที่ประมาณ สี่สิบสอง องศาเซลเซียส

หลังจากนี้เป็นต้นไปครับในช่วงตั้งแต่วันที่ ยี่สิบสี่ ไปจนถึงวันที่ ยี่สิบหก
คาดการณ์นะครับว่าจะมีมวลอากาศเย็นจากประเทศจีน
แผลลงมาปกกลุ่มบริเวณทางตอนบนของประเทศไทยในพื้นที่ภาคอีสาน
ลักษณะเช่นนี้เองเมื่อแผลลงมาก็จะมาเจอกับความร้อนที่ปกกลุ่มอยู่แต่เดิม
มีโอกาสทำให้เกิดฝนฟ้าขนองฟ้าร้องฟ้าผ่า เกิดลมกระโชกแรง
บางจุดบางพื้นที่อาจจะต้องเจอกับพายุลูกเห็บได้
และบริเวณพื้นที่ภาคตะวันออก
ดังนั้นใครที่จะวางแผนทำกิจกรรมกลางแจ้งในช่วงระยะเวลาดังกล่าว
เรื่องฝนฟ้าขนองถือว่าเป็นสิ่งสำคัญ
ในขณะที่สถานการณ์บริเวณทางตอนบนของประเทศไทยพื้นที่ภาคเหนือตอนนี้
ยังคงต้องประสบปัญหากับหมอกควันไฟป่าอย่างต่อเนื่องแน่นอน

ฝนที่ตกลงมาตกในบริเวณพื้นที่ภาคกลางภาคตะวันออกรวมถึงภาคอีสานเท่านั้น
จึงไม่สามารถที่จะบรรเทาสถานการณ์ดังกล่าวได้
นักท่องเที่ยวประชาชนต้องสวมหน้ากากอนามัยในหลายจังหวัดณขณะนี้
ปิดท้ายที่กรุงเทพมหานครและปริมณฑลครับจากการตรวจสอบวันสองวันนี้

สังเกตว่าตั้งแต่วันพฤหัสบดีเป็นต้นไปจะเริ่มมีโอกาสเกิดฝน
โอกาสเกิดฝนเยอะที่สุดก็คือวันศุกร์นะครับในกรุงเทพมหานคร
ดังนั้นตั้งแต่วันพฤหัสไปจนถึงวันอาทิตย์
ใครที่จะทำกิจกรรมกลางแจ้งวางแผนดีๆนะครับ

นี่คือภาพรวมการเปลี่ยนแปลงลักษณะอากาศทั้งหมดที่จะเกิดขึ้นต่อจากนี้เป็นต้นไปครับ
นอกจากนี้เนี่ยนะครับคุณผู้ชมสามารถที่จะตรวจสอบสภาพอากาศเพิ่มเติมได้นะครับ
ตอนนี้ผมคุปตนันพี่สิทธิ์มหันฯสวัสดีครับ
โปรดติดตามตอนต่อไป